ด้วยธรรมชาติที่ยังคงงดงามและสภาพอากาศที่

เต้นนับพลังของนักท่องเที่ยวกลางเต็มพื้นที่กลางเต้นของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่

ประกอบกับทางอุทยานไม่เก็บข้าวเข้าชมในระหว่างวันที่๓๑ธันวาคมถึงวันที่๑มกราคมด้วย

เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเฉลี่ยกกว่า๒๐๐๐๐คนต่อวันที่มาเยี่ยมเยี่ยนบ้านของสัตว์ป่า
ทางอุทยานจึงจัดทำกิจกรรมรณรงค์๔มไม่ทิ้งขยะไม่ขับรถเร็วเกิน๖๐กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ส่งเสียงดังเกิน๙๕เดซิเบลและไม่ให้อาหารแก่สัตว์ป่า
ทางอุทยานจึงจัดทำกิจกรรมรณรงค์๔มไม่ทิ้งขับรถเร็วเกิน๙๕เดซิเบลและไม่ให้อาหารแก่สัตว์ป่า

การจับจ่ายจะไม่คึกคักเท่าปริมาณก